คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้แค่มองหน้าก็โดนกระทืบ
แล้วเนี่ยเกิดขึ้นกับเด็กชั้นมสองวัยรุ่นเป็นสิบไปรุมกระทืบน้อง
เฮ้ยมองหน้าเอาจริงดิ
แตกแตกบอกเลยแตก
โอ้โหเป็นไงคะเนี่ยคุณดูดิเนี่ย
จะอยู่ฝั่งกลุ่มวัยรุ่นนี้หรือเปล่าโอ้โหรุมกันแบบนี้นะคะ

จนน้องเขาล้มลงไปนอนกองกับพื้น
แล้วหลังจากนั้นแมนแมนเลยค่ะต่อยเสร็จแยกย้ายหนีละค่ะ
อืม เนี่ยเหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เกิดขึ้นที่นิคมโรจนะบ่อวินที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
เกิดขึ้นตั้งแต่ห้าโมงเย็นของวันที่สองกันยายนที่ผ่านมานี่แหละ
นี่แม่ของน้องวัยสิบสี่ที่ถูกทำร้ายเนี่ยแหละค่ะ
แม่บอกแบบนี้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวจะพาลูกไปแจ้งความ
นำผลตรวจร่างกายจากแพทย์ไปให้ตำรวจด้วย
แล้วน้องเยาวชนวัยสิบสี่ที่ถูกทำร้ายเล่าแบบนี้
โหพี่วันเกิดเหตุผมกับเพื่อนสองคน
เอาจริงไปนั่งเล่นอยู่ตรงแถวจุดเกิดเหตุแหละ
ไม่รู้อะไรอยู่ดีคู่กรณียกพวกมาเป็นสิบ

จากนั้นมีคนหนึ่งที่ชื่อว่านายจ๋า
ได้ตัวแล้วนายจ๋าเข้ามากระทืบที่ศีรษะ
กระทืบใบหน้าและลำตัวผม
และยังไปชักอาวุธมีดขึ้นมาจี้คอข่มขู่ผมด้วย
บอกแบบนี้ให้เหตุผลที่ทำว่าอะไรรู้ไหมคุณคิง

ฮะ หมั่นไส้ก็ไปมองหน้า
แล้วก็ทำร้ายซ้ำอีกด้วย
ก่อนที่กลุ่มคนก่อเหตุหลบหนีไปเลยค่ะ

พี่ผมไม่รู้เรื่องจริงไม่ได้ไปหาเรื่องเขาก่อนด้วย
แน่นอนนะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ต้องมีความคืบหน้าตำรวจทำงานรวดเร็วค่ะ
แต่ว่าผู้ก่อเหตุเองก็พอเป็นกระแสสังคม
ออกมาเป็นข่าวมอบตัวแล้วด้วย
เขาบอกว่าคนกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เป็นเด็กชายเยาวชนอายุสิบสี่ปีเป็นชาวไทยใหญ่
แม่ของน้องนะคะหลังจากที่บอกว่าไปแจ้งความแล้วใช่ไหม
แม่บอกแบบนี้เอาเป็นว่าตอนนี้รู้สึกสบายใจก็แล้วกัน

แล้วก็มีทางแม่ของตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุ
มาขอโทษขอโพยแทนลูกชายที่ไปทำร้ายลูกของแม่เนี่ย

แม่ก็บอกว่าก็พูดไปแค่ว่าอย่าให้เกิดเหตุแบบนี้อีกเลยค่ะ